กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ
กับผมนายวันชัยสอนสิริ
สมาชิกวุฒิสภา
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา

ผมจะไม่ขอลงในรายละเอียด

ผู้เสนอร่างแก้ไขในครั้งนี้
มีรายละเอียดของมาตราย่อย

แต่จะขอพูดภาพรวม

ที่ท่านสวคำนูณสิทธิสมาน

ที่ผู้ร่างเสนอมา

โดยโอนอำนาจของรัฐสภามาไว้ที่สภาผู้แทนราษฎรทั้งหมด
ซึ่งรวมทั้งอำนาจที่เกี่ยวเนื่องกับสถาบันพระมหากษัตริย์
ทั้งนี้ โดยกำหนดให้สภาผู้แทนราษฎร
ตั้งคณะผู้ตรวจการสามชุดคือ
คณะผู้ตรวจการกองทัพ
คณะผู้ตรวจการศาลและศาลรัฐธรรมนูญ
และคณะผู้ตรวจการองค์กรอิสระ
และคณะประกอบแต่ละคณะประกอบด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จำนวนสิบคน
ย่อๆพอได้ความว่า
ให้สอสอเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
ในรายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากัน

ที่ท่านสวคำนูลสรุปไว้
ลดทอนความเป็นอิสระของศาล
โดยมีบทบัญญัติห้ามศาลรัฐธรรมนูญและศาลทั้งปวง
วินิจฉัยหรือพิพากษารับรอง การรัฐประหาร
และทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น
จากการรัฐประหาร
และห้ามศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยขัดขวางการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ
แล้วก็มีรายละเอียดอื่นอีกมากพอสมควร
แปลว่า ให้สสเข้าไปเป็นกรรมการในศาลยุติธรรมไปตุลาการศาลปกครอง
รวมทั้งเป็นผู้ตรวจการศาลและศาลรัฐธรรมนูญ

ยังมีประเด็นสำคัญอื่นๆดังที่ผมกราบเรียนและมีเพื่อนสมาชิกจากซีกสวได้อภิปรายไปบ้างแล้ว
ถ้าเรามาดูเอกสารนะครับท่านประธานครับ
เอกสารประกอบการเสนอร่างของคณะผู้เสนอ
เขาเขียนอย่างนี้ครับท่านประธานครับ
ถ้าท่านสมาชิกทั้งหลายได้มีโอกาสอ่านนี้จะเห็นเจตจำนง ความประสงค์ของคณะผู้เสนอร่าง
พุ่งเป้าตรงไปที่ ขอคนละชื่อ หรือระบอบประยุทธ์
การแก้ไขรัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์เพื่อ รื้อระบอบประยุทธ์
ใช้คำว่าห้าลอลิงครับท่านประธาน ล้ม วุฒิสภาเดินหน้าสภาเดี่ยว
ได้ อภิปรายกันไปแล้ว โละ
ศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระ ปฏิรูปที่มาอำนาจการตรวจสอบ
เลิก ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี แผนปฏิรูปปลดโซ่
ตรวนอนาคตประเทศ
หยุดวงจรอุบาทขวางประชาธิปไตย

ครับท่านประธาน ผมอ่านทั้งมวลแล้ว
จากข้อสรุปของเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาที่ทำความเข้าใจกัน
ได้ใจความจากการเสนอร่างของคณะผู้เสนอนั้น มีด้วยกัน สี่ก.
ห้ากอไก่ครับท่านประธาน ห้ากอไก่ครับ การเสนอร่างดังกล่าวมานั้น
หนึ่ง มาจากการเกลียด
สอง มาจากการโกรธ
สาม มาจากการกลัว

การร่างดังกล่าวนั้นเกินไปเกินกว่าความเป็นจริง
เกินลงกาครับท่านประธาน
ทำไมผมพูดอย่างนั้นครับท่านประธานครับ
คำว่าเกลียดนั้นแปลว่าเอาละผมจะไม่พูดถึงสว.
ที่ผมดำรงตำแหน่งโดยตรง ท่านจะมองอย่างไร

แต่การเสนอดังกล่าวนั้น เสนอมาจากการเกลียดสว.
เครือข่ายของประยุทธ์ ที่ท่านใช้คำว่าอย่างนั้นนะครับ
และ คนที่ตั้งสว

ผมขออนุญาตว่าที่ท่านเสนอมาอย่างนี้
เป็นตักกะที่มาจากความโกรธ
ศาลรัฐธรรมนูญทำไมตัดสินคดีพรรคพวกตัวเอง โดนอย่างนี้
แต่ถ้าไม่ใช่พรรคพวกของตัวเอง
เป็นเครือข่ายของอีกฝ่ายหนึ่ง

ที่อภิปรายกันมาเมื่อสักครู่นี้

ศาลรัฐธรรมนูญ อ่านดูแล้ว ซ่อนลึกของเจตนานั้นมาจากความโกรธ

ถามว่ายุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีเนี่ยมาพูดกันอยู่อย่างนั้น
เขาก็บอกว่ามันแก้ได้ มันไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่จะไปผูกมัดรัดคอกันไว้ยี่สิบปี
เราพูดกันอยู่อย่างนั้นนะความจริงเขาบอกแก้ได้ตามสถานการณ์
ถ้าท่านไปอ่านและฟังจากการชี้แจงแถลงมา ดูจากกฎหมาย
ท่านก็ไปสร้างความกลัวกับโซ่ตรวนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
แผนปฏิรูปประเทศ
ล้าง อันนี้ผมใช้คำว่าเกินไป แน่นอนครับ
มรดกรัฐประหารถ้ามันเลวร้ายเนี่ยเราก็ควรจะล้าง
แต่สิ่งที่ท่านกำลังจะเสนอมานั้น ต้องการล้างทั้งคนทั้งการกระทำ
และทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นท่านใช้คำว่าเป็นมรดก
ผมว่าประเทศนี้ถ้าเอาความคิดอย่างนี้มาใช้กันเนี่ยอาจจะต้องฆ่ากันล้างเผ่าพันธุ์ทั้งหมด
เพราะตลอดระยะเวลาเจ็ดปีเนี่ย แต่ละคนที่ดำรงตำแหน่งอธิบดีปลัดกระทรวง
เครือข่ายที่ท่านพูด บางยุคบางสมัยคนหนึ่งเป็นรัฐบาล
ก็มีเครือข่ายมาจนกระทั่งทุกวันนี้
พยายามที่จะสืบทอดกันมา แบ่งสีแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกัน

เอาละครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
ผมว่าข้อเสนอรัฐมนูลที่ท่านเสนอมาฉบับนี้
มาจากชุดความคิดสองประการครับท่านประธาน
ประการแรก ชุดความคิดที่ว่า คนที่มาจากการเลือกตั้ง
ที่มาจากประชาชน เป็นคนดีที่สุด
และคนที่มาจากการเลือกตั้งที่ท่านบอกว่าเป็นคนดีที่สุดนั้น
ต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดินนี้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างในแผ่นดินนี้
ไม่ได้หมายความทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องนะครับ แต่ตามที่ท่านเสนอมานั่นแหละ
ชุดความคิดที่สองครับท่านประธาน
คนที่ทำการปฏิวัติรัฐประหาร เป็นคนเลว
ต้องล้มล้างไปให้หมด ต้องปฏิเสธศาลต้องปฏิเสธ
ประชาชนต้องลุกกันขึ้นมาต่อต้าน ทุกภาคส่วนต้องปฏิเสธและเหยียบย่ำไปให้ในที่สุด
นี่ชุดความคิดสองความคิดครับท่านประธาน
ท่านประธานที่เคารพครับ ผู้เสนอกฎหมายที่มาชี้แจงเนี่ย ด้วยความเคารพครับ
ผมไม่มีเจตนาที่จะไปโต้แย้งต่อแนวความคิดของท่าน
แต่เรามาพูดกันด้วยเหตุด้วยผล
ผมว่าท่านมองโลกท่านมองด้านเดียวครับท่านประธาน
เรียนผู้เสนอเลยครับว่าท่านมองมุมเดียวมองด้านเดียว

มองบริบททางการเมืองแบบอุดมการณ์เกินจริง
ถ้าเป็นสินค้าเรียกว่าโฆษณาเกินจริง
มิใช่บริบททางการเมืองที่เป็นอยู่ในขณะนี้
และประการต่อมาครับท่านประธาน
การที่มองว่าผู้ที่มาจากการเลือกตั้ง
เทศบาลหรือองค์กรใดก็ตามที่มาจากการเลือกตั้ง
ในความเห็นของคณะผู้เสนอ เห็นว่าดี เป็นใหญ่ได้
เพราะมาจากประชาชนจึงต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดินนี้ได้
ด้วยความเคารพครับท่านประธาน ผมเห็นด้วยอย่างยิ่ง
ผมเห็นด้วยต่อแนวคิดนี้ว่าคนที่มาจากการเลือกตั้งต้องเป็นใหญ่
แต่ท่านไม่ได้มองให้ครบถ้วนรอบด้าน
บริบทในสังคมไทยบริบททางการเมืองไทยในขณะนี้
มันบริสุทธิ์ผุดผ่องนวลละอองดังทองที่ท่านคิดหรือเปล่า
ผมว่าท่านมาจากการเลือกตั้งผู้เสนอบางท่าน
ท่านอาจจะรู้ว่าเบื้องหลังของคนที่ลงเลือกตั้งด้วยกันเนี่ย
มาอย่างไร ขออนุญาตผมไม่ได้ตำหนิผู้ที่มาจากการเลือกตั้ง
แต่ในสภานี้มีการกล่าวหากันมีการฟ้องร้องกัน
มีการพูดกันในสภาทั้งในและนอก
ว่าคนนั้นมาจากอิทธิพล
คนนั้นมาจากเงินทอง คนนั้นมาจากอำนาจ
คนนี้มาจากธุรกิจการเมือง
ที่กล่าวหาฟ้องร้องกันตั้งแต่เลือกตั้งคราวที่แล้ว
ขณะนี้ก็ยังคาอยู่ที่คดีที่ปปชหรือที่ศาลก็มีครับ

การใช้อำนาจ
ของผู้ที่มาจากการเลือกตั้ง
ทุกระดับที่มาจากการเลือกตั้ง
ท่านประธานครับผมกินเวลาของพวกเราเองครับ ครับ
ท่านประธาน อย่าอย่าเพิ่งเตือนผมเลยก็ได้เพราะเวลาของพวกเราเองสรุป

ต่อครับ

การใช้อำนาจ

ตั้ง อบต.

เพราะเรามี๕ชั่วโมงครับท่านนึง

กันเยอะนะครับ ปัจจุบัน

ก็มีนะครับ นี่

จริต การ

รัฐธรรมนูล

อมานี้ ถูกต้องใช้ได้ ท่าน
ประธานที่เคารพครับ

บอกว่าคนที่

ประหารนั้น เป็นคนเลว
เป็นคนชั่วต้องล้มล้างต้อง

ที่ยืน

เพราะเรามี๕ชั่วโมงครับท่านนึง

ตาล แต่เรารู้เบื้อง
หลังไหมครับท่านประธาน
เราดูมูลเหตุของการปฏิวัติ

เปล่าครับ เราอย่ามองแต่
ภาพที่เห็นครับ สิ่ง

ที่เราเห็นครับ

ทำไม ใคร
ให้ปฏิวัติ

ภาพไม่มีการโกงไม่มีการทุ

ทำใด ที่ผิดกฎหมาย
ใช้อำนาจในการแสวง
หาประโยชน์ คณะ

ทหารที่ไหนกล้า

บางประเทศท่าน

ครับ

เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง เพ

แล้วบ้านเราเนี่ย
แหละครับท่านประธาน ถ้า

เราดี ให้มีทาง

มุมเดียว แล้วแม่

ทอดอำนาจท่านประธาน อย่าง

ในขณะนี้ ก็อยู่ได้
เพราะประชาชนครับ ถ้าส

ครับไม่มีทางหรอกครับ

ทำอะไรได้ คิดดู

มาจากประชาชนให้อยู่
มาจากประชาชนให้สืบ

จะพูดกันอย่างนั้น แม้

ฉบับนี้ ถ้าส

ครับก็อยู่ไม่ได้ นั่นแปลว่า

นี้ และจนกระทั่งมาถึง
ปัจจุบันนี้

เพราะเรามี๕ชั่วโมงครับท่านนึง

ที่สมาชิก

นะครับ ผมกลัวว่าถ้า

ได้แล้วครับ ถ้าท่าน

ครับ ครับด้วยความ

ครับ อารมณ์กำลัง

เพราะเรามี๕ชั่วโมงครับท่านนึง

ดังที่ผมได้กราบ

จะเห็นว่าการเสน
อแก้ รัฐธรรมนูล

อนั้น มองไม่ครบวง
มองไม่รอบ

เท่านั้น มันใช่เวลานี้
ไหม มันใช่กับสถาน
การตอนนี้ไหม

การเมืองเป็นตัวตั้ง แน่น

สามอะไรก็ตาม

มานั้น มันเป็นวัค
ที่ ไม่

ในขณะนี้ เพราะเป็น

ผมขออนุญาต

ท้ายว่า แม้ท่านจะ

อาจที่จะรับ

ฉบับนี้ได้ ด้วยเหตุผล